สวัสดีครับ สวัสดีคุณชนะค่ะ สวัสดีครับคุณชิสา
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
มาแล้วมาพร้อมกับพายุฝนเลยซูซ่าซูซ่าในกรุงเทพโดยเฉพาะจุดที่เราอยู่ตรงนี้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

แปลว่าจะไม่ตกนะจ๊ะยังคงต้องเตือนพ่อแม่พี่น้องเหนืออีสานตะวันออกอยู่ต้องระมัดระวังกันอยู่ดี
และโดยคนกรุงเทพเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องน้ำน้ำรอการระบายกันต่อด้วย
ครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วกันเนาะ ค่ะ
คุณผู้ชมไม่อยากให้พลาดเราฝากเตือนอีกหนึ่งเรื่องนะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวจับกว้างออกมาให้ผมเลยนะ
คุณผู้ชมดูนู่นติ๊กต๊อกเกอร์ทั้งหลายไม่อยากให้พลาด

ติ๊กต๊อกของเราอยากให้คุณผู้ชมติดตาม

สแกนเลยเดี๋ยวจับกว้างไว้ให้ผมอย่างนี้เลยนะครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะได้แบบว่าได้สแกนนะ
ติดตามติดตามข่าวสารทันทุกเหตุการณ์จากคนข่าวตัวจริง
แต่ข่าวสารก็มีให้ติดตามด้วยนะคะ
แล้ววันนี้สำคัญมากเราแจกครับ
ของรางวัลให้กับห้าท่านผู้ที่ทำถูกกติกา
ส่งข้อความผ่านทางไลน์ ส่งมาวันนี้เราจะถามคุณผู้ชม
คนที่ตั้งใจดูรายการของเราครับอ่าเราจะแจกแจกของรางวัลสุดยิ่งใหญ่นะคะ
ใครที่ดูรายการของเราวันนี้จับตาดูช่วงสะบัดรอบกรุงให้ดี
วันนี้เราพาไปกินเมนูอะไร ตอบมานะคำถามง่าย
แค่บอกมาว่าวันนี้เราพาไปทานเมนูอะไรตอบให้ถูก
และไวที่สุดห้าท่านรับของรางวัลชุดใหญ่
แน่นอนอย่าลืมติดตามรายชื่อผู้โชคดีท้ายรายการวันนี้สดเลย
ไม่ต้องรอนานว่าเราจะได้หรือไม่ท้ายรายการรู้กันเพราะฉะนั้นติดตามให้ได้ตลอดทั้งชั่วโมงไปเลยค่ะ ใช่แล้วล่ะครับ
ในช่วงนี้ก็พูดถึงโครงการของทางฝั่งรัฐบาลกันหน่อยเขาก็มีมากมายออกมาหลายโครงการที่น่าสนใจ
โดยเฉพาะตอนนี้คนละครึ่งต้องเตรียมกันแล้ว

เฟสที่ห้าแล้วนะจ๊ะ ใครจะได้รับสิทธิ์บ้างนะคะคุณสมบัติมียังไงและต้องลงทะเบียนกันเมื่อไหร่อะ

สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสห้านี้เรียกว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะ
กับการที่ภาครัฐเขาเปิดให้ลงทะเบียนกันค่ะ
แล้วก็จะให้เงินเราใช้เนี่ยแปดร้อยบาท
ในช่วงระยะเวลาสองเดือนก็คือหนึ่งกันยายนจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมสองเดือนนะคะ
ใครที่เป็นผู้ใช้รายใหม่นะคุณชนะ
เตรียมตัวลงทะเบียนกันให้ดีนะคะจะมีวันกำหนดนะคะ
แล้วก็ต้องเช็คคุณสมบัติด้วยว่าเราเนี่ยเข้าคุณสมบัติที่รัฐเขากำหนดไหม
คุณสมบัติเป็นอย่างไรกันบ้าง
ไปดูกันหน่อยนะครับข้อแรกง่ายเลย
ต้องเป็นประชาชนที่มีสัญชาติไทย

อย่างที่สองฮะอายุสิบแปดปีบริบูรณ์ขึ้นไป
สามมีบัตรประจำตัวประชาชน
สี่ต้องไม่เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ห้านะฮะไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์
หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการนะ
และข้อหกฮะต้องไม่เป็นผู้ที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขของ
มาตรการต่างของทางภาครัฐครับ
ถ้าเช็คแล้วคุณสมบัติฉันได้หมดทุกอย่างแล้วก็วันที่สิบเก้านะสิบเก้าสิงหาคมเนี่ยยืนยันสิทธิ์กันได้เลยไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้รายเก่าหรือรายใหม่
ถ้าใช้รายเก่าคือใช้เฟสสี่มาแล้วเนี่ยคุณกดยืนยันในแอปเป่าตังค์ได้เลย
ส่วนคนที่เพิ่งเคยใช้คุณก็เข้าไปในแอปเป่าตังค์หรือว่าเว็บไซต์คนละครึ่งได้เช่นกัน
แต่ถ้าหากเป็นผู้ประกอบการร้านค้าอยากจะเข้าร่วมโครงการบ้าง
วันที่ สิบห้า สิงหาคม หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มรีบลงทะเบียนกันนะคะ
จะมีตังค์ได้ใช้แปดร้อยบาท
ครับเรื่องของข่าวปลอมเราฝากเตือนกันอยู่ทุกวันจริงเพราะเวลาบางครั้งบางคา
เราไปเห็นจากที่ใครคนนู้นคนนี้เขาแชร์มา
ความคิดเรามันจริงหรือเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นกันบ่อย
ก่อนที่สลากินแบ่งรัฐบาลเขาจะทำการประกาศเนี่ย
มักจะมีข่าวลือว่าเฮ้ยมีเลขนู้นเลขนี้หลุดออกมา
จริงหรือเปล่าล่ะ ความจริงเป็นอย่างไรไปดูกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าล่าสุดมันมาอีกแล้วคุณชิสา
ออกมาเตือนทุกคนนะคะบอกว่า อย่าไปเชื่อนะ
เรื่องใบเฉลยตัวเลขลับในการออกผลสลากินแบ่งรัฐบาล
วันที่สิบหกสิงหาคมนี้หน้าตาเป็นแบบนี้

เหมือนเฉลยข้อสอบ เฮ้ยมันไม่มีข้อสอบรั่วหรอก
อย่าได้เชื่อเลยเพราะนี่ปลอมเลยค่ะคุณผู้ชมปลอมในปลอม
จริงนะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาบอกเลยว่า
ไม่เคยมีการกำหนดตัวเลขรางวัลออกมาแบบนี้

โปรดระวังมิจฉาชีพแล้วก็หยุดแชร์ข่าวปลอมแบบนี้ออกไป
เพื่อป้องกันการเข้าใจผิดในวงกว้างนะครับ
ใช่ค่ะก็ขอบคุณข้อมูลที่ถูกต้องนะ
จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

เพราะยุคนี้นะครับอินเทอร์นงอินเทอร์เน็ต

ถ้ายุคก่อนสมัยก่อนที่เขาใช้จดหมายกัน

เขาจะส่งไปตามบ้านต่างเป็นจดหมายเลยนะ
คล้ายพวกแชร์ลูกโซ่อารมณ์แบบนั้น
ก็เลยมาฝากเตือนกันทุกครั้งแล้วฮะ

ถ้าใครบอกว่ารู้ว่าจะออกนู่นออกนี่อะไร
อย่าไปเชื่อเด็ดขาดเชื่อเถอะถ้าเขารู้จริง
เขาไม่มาบอกหรอกครับ เขาเก็บไว้รวยคนเดียวแน่นอนฮะ เขาเก็บไว้แล้ว

เพราะว่าเขาทำอย่างโปร่งใสอยู่แล้วสำหรับกองสลากนะครับ
ใช่แล้วค่ะแต่เรื่องต่อไปนี้เราก็อยากจะย้ำเตือนสำหรับพ่อค้าแม่ขายเหมือนกัน
โดยเฉพาะสาวแม่ค้าเขาบอกว่าเจอดีเขาให้แม่ค้าที่เขาขายน้ำปั่นไปเจอกับโรคจิตจะมาโชว์ของ
อ้าวดูกันไปนะภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพของพฤติกรรมชายคนนี้ได้ไถ
ไถมอเตอร์ไซค์มาแบบนี้ แล้วยังไงเอ๊เห็นอะไรแวบๆน้ำปั่น ค่ะ
หิวน้ำด้วยคะเนี่ย อยากจะกินน้ำปั่น ก็เลยลงจากรถนั่นแหละครับ
แต่เขาไม่ได้ลงจากรถอย่างเดียวไง เขานะฮะลักษณะเนี่ยเสื้อเนี่ยเหมือนจะทำการถอดออกด้วย ค่ะ
จอดรถปุ๊บถอดเสื้อปั๊บ เออแล้วเดินเข้าไปในร้านที่ขายน้ำปั่น

ถอดเสื้ออย่างเดียวไม่พอดูเหมือนกับว่า

ถูกกางเกงก็เอาออกด้วย

แล้วเดินเข้าไปหาแม่ค้าที่ขายน้ำปั่น

อุ๊ย อยากได้น้ำปั่น

ต้องซื้อแต่ว่าจะถอดเสื้อผ้ามาซื้ออันนี้ไม่ได้

ทีนี้ไปคุยกับเจ้าของร้านนะคุณชนะนะ ครับ
นางสาวพิมลนัทหมื่นราชอายุยี่สิบห้าปี
แม่ค้าขายน้ำปั่นที่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้ในอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนี่แหละ
เธอบอกว่าเธอเปิดขายร้านขายน้ำปั่นแบบออนไลน์นะ
ไม่ได้มีการปิดรั้วที่แบบมิดชิด
แต่เป็นอันรู้กันสำหรับคนที่สั่งผ่านออนไลน์มา ครับ

เธอบอกว่าเธอกำลังจัดของอยู่ภายในบ้าน
แล้วมารู้ตัวอีกทีคนร้ายเขาเดินมาที่หน้าประตูรั้วเธอแล้ว
ท่าทางนะเธอบอกอย่างนี้นะเหมือนคนเมายาเลย
แล้วพูดลอยอย่างที่ผมบอกไปอะ
ขอกินน้ำหน่อย เอ้ย
พูดกลับออกไปบอกพี่มาทำไมทำไมพี่ไม่ใส่เสื้อผ้า
คนร้ายก็ตอบบอกว่าไม่มีผ้าจะใส่ไม่มีเสื้อใส่
ค่ะแล้วด้วยความที่เธอกลัวจะถูกทำร้ายก็ทำใจดีสู้เสือ
อย่างที่บอกยื่นแก้วน้ำให้คนร้ายวางเอาไว้นะ
วางเอาไว้ก่อนนะตรงรังน้ำแข็งนั่นน่ะ
แล้วรีบหยิบโทรศัพท์มือถือวิ่งเข้าบ้านล็อกประตูบ้านก่อนเลย ภาพที่เธอถ่ายเอาไว้ได้เนี่ยนะเธอก็บันทึกภาพเป็นผู้ชาย เปลือยกายอยู่อะ นี่ เราต้องมีอะไรบางอย่างป้องกันเอาไว้ เออ บังไว้นิดนึง เออมีรอยสักเต็มหลังแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ผู้ชายคนนี้กำลังหันหลังออกจากร้านไปเนี่ยเป็นหลักฐานที่เธอเก็บไว้ได้นะคะ นางสาวพิมลนัทแม่ค้าขายน้ำปั่นยัง
อีกว่าคาดว่านะคนนี้น่าจะเป็นคนร้ายที่ชอบโชว์
โชว์อะไรโชว์ของ

คือยังไงล่ะคนในหมู่บ้านเขาบอกว่าเคยเจอ
เคยทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง

ของเราเราก็เก็บเอาไว้สิจะไปโชว์เขาทำไม

ปัญหาเกิดฮะเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เธอน่ะไม่กล้าแล้วไง
กลัวแล้วไงไม่กล้าออกมาขายของไม่กล้าเปิดร้านขายน้ำปั่นแล้ว

โอ้โหแบบนี้กลัวก็เลยต้องวอนเจ้าหน้าที่ลงไปดูหน่อยแล้วกัน
ถ้าเจอชายคนนี้ถ้าเกิดว่าสติไม่ดีก็พาไปบำบัดรักษาจะดีกว่า
ไม่งั้นเดี๋ยวไปก่อเหตุอะไรที่มันมากมายกว่านี้ร้ายแรงกว่านี้มันจะแย่กว่านี้นะ
ถูกค่ะนี่ยังดีที่มีวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้
อาจจะใช้เป็นหลักฐานในการไปจัดการไปดูแลผู้ชายคนนี้ต่อนะคะ
รวมไปถึงถ้าหากมันเป็นเหตุร้ายก็ยังใช้ในการดำเนินคดีด้วย
อะฝากแล้วกันใครที่ดูแลพื้นที่โซนนั้นก็ช่วยจัดการด้วยนะคะ

อีกปัญหาสังคมหนึ่งก็คือปัญหาเกี่ยวกับเด็กติดเกมหรือเด็กเล่นเกม

มันก็เป็นปัญหาหลักนะเด็กก็ชอบเล่นเกมนี่
ก็ธรรมดาเด็กอยากเรียนรู้เห็นอะไรสนุกสนานใหม่
แต่ปัญหามันเกิดขึ้นกับคุณพ่อคนนี้ค่ะ
ที่ลูกเอามือถือพ่อไปเล่นเกมแล้วก็กดซื้อเกมต่างเสียเงินไปห้า
สุดท้ายพ่อไม่ดุลูกนะคะแต่ใช้วิธีสั่งสอนจนกลายเป็นไวรัลแบบนี้ค่ะ คูเปอร์ต้องซื้อเหรียญ Robux ใช่ไหม นั่นแหละคูเปอร์กดไปอะในเนี้ยห้าหมื่นบาท หนู รู้ไหมว่าห้าหมื่นบาทมันขนาดไหน เพราะ ฉะนั้น ก็ไม่ยังไม่รู้ เยอะมากเลยลูกแต่ไม่เป็นไรโอเค ต่อไปเนี่ยหนูก็ซื้อไม่ได้แล้วโอเคไหมครับ
ห้าหมื่นบาทเนี่ยคูเปอร์ต้อง ทำงานใช้โอเค โอเคไหมครับ
ที่หนูกดไปอะมันไปหักเงินในของป๋า
เราปิดเทอมแล้วเดี๋ยวไปไปขายของแล้วตังค์มาให้ป๋า
โอเคไหมไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องร้องครับ

เป็นไง ต้องบอกว่าชื่นชมใช่ไหมความใจเย็นของคุณพ่อนะ
ในการค่อยบอกค่อยอธิบายว่า
สิ่งที่ลูกทำเนี่ยมันไม่ถูกยังไงและ
จะต้องแก้ปัญหายังไงเนี่ยค่ะ

ห้าหมื่นบาทนะคะ โอ้โหหนูเอ้ยกดเกม

ใช่ค่ะ ถ้ามันนับเป็นเงินที่ต้องเสีย

บาทครึ่งแสนไม่น้อยเลยนะคะแล้วจะบอกว่า
จริงน้องเขาไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่า
การที่เขาเล่น เกมแล้ว กดซื้อเหรียญ ไปเนี่ย ทำงาน ใช้ โอเค
มันทำให้พ่อเสียหายยังไงพ่อก็เลยต้องอธิบายไง

ใช่ค่ะเด็กเขาก็เล่นเกมตามภาษาเขา
แต่คุณพ่อก็อธิบายอย่างใจเย็นว่าเงินในบัญชีพ่อมันหายไป
พอน้องเขาเข้าใจเนี่ยเขาถึงกับร้องไห้แล้วก็ร้องตลอดเวลาสะอื้นไม่หยุดเลยนะคะ
คุณพ่อก็เลยปลอบใจไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวช่วงปิดเทอมเนี่ยเราไปทำงานหาเงินกันแล้วเอาเงินมาคืนคุณพ่อ
แล้วที่ต้องพาน้องสาวลูกสาวมานั่งฟังด้วยนี่เพราะอะไร

น้องสาวนั่งงงว่าหนูทำอะไรผิดกับพ่อ
แต่เรื่องของเรื่องเพื่อให้ลูกชายคนนี้เป็นพี่ชายใช่ไหม

จะได้สอนน้องด้วยให้เป็นเคสตาร์ดี้ไง

อย่าไปกดอะไรมั่วซั่วนะลูกเอ้ย

มาถามคุณพ่อถามคุณแม่ก่อน

หลายคนดูต่อกันดูต่อ

โอ้โหเขาบอกว่ามีคนมาดูนะ

โอ้โหตอนนี้ไม่ใช่จะเพิ่มขึ้นไปแล้วเหรอ
เกือบจะสองล้านครั้งแล้วนะ

คุณพ่อก็ปอบคุณลูกนะลูกเอ้ยอย่าร้องลูกอย่าร้องไม่เป็นไรแค่ห้าหมื่นเอง
เดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องการชดใช้ สอนลูกเสร็จปั๊บพ่อเดินหันหลังกลับไป
หมื่น หมื่น พ่อร้องเองเลยเดี๋ยวคุณแม่ปลอบไม่เป็นไร
ก็มาปอบไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรพ่อเอ้ย
ห้าหมื่นเองเดี๋ยวลูกก็หามาใช้ให้เรียกว่าก็ปลอบขวัญกันไปทั้งครอบครัว
รักกันเข้าไว้นะคะอะไรที่ไม่ดีแล้วก็ต้องค่อยบอกเนาะธรรมดาแหละการดูแลเด็กก็แบบนี้นะคะ
อีกเรื่องหนึ่งก็อลละหมานเหมือนกันเรื่องนี้ทำเอาแม่ตกใจเลยนะคุณชนะ
เพราะผู้หญิงอย่าหยุดสวยลูกสาวไปทำตาสองชั้นแต่สภาพใช่ไหมล่ะไปทำมาใหม่
คุณผู้หญิงน่าจะรู้มันยังไม่เข้าที่เข้าทางสภาพมันเหมือนโดนซ้อม
โอ้โหทีนี้แม่แม่โมโหที่เธอไปโดนแฟนซ้อมมาใช่ไหม
ลองซ้อมเหรอ
แอนมึงทำอะไร โดนไอ้โจตี

ฮะ ทำไมปล่อยมันทำวะ ฮะ มึงทำไมบอกกูไม่ได้เงียบไปเลยมัน
ตีมึงทำไมอะ ไม่ใช่ ฮะ ไม่ใช่ใครทำ ตาสองชั้น ทำ ฮะ
ตาสองชั้น คุณไปทำทำไมอะ โอ๊ย
แม่เอานี่ตอนแรกกะถ่ายเล่นกลายเป็นเรื่องที่แบบแม่คิดจริงไปแล้ว
ดูสิแม่เป็นห่วงลูกนึกว่าถูกซ้อมมา
คลิปนี้คนดูเป็นล้านอีกแล้วประมาณสักสองล้านวิวได้อะ
ผู้หญิงคนนี้ไปทำศัลยกรรมค่ะเนี่ยฮะ
นางสาวเพ็ญลักษณ์กระอาจอายุยี่สิบเจ็ดปีเจ้าของคลิป
บอกว่าเธอไปทำตาสองชั้นมาวันที่หกสิงหาคม
ตอนถ่ายคลิปเนี่ยแม่เธอที่ใส่เสื้อสีเหลืองน่ะ
คิดว่าตอนแรกมันเป็นฟิลเตอร์
คิดว่าคงจะเป็นเอฟเฟคในมือถือ แม่ก็เลยขำไปนิดนึง
แต่ดูไปดูมาจริงมันไม่ใช่แล้วไง แม่แอบถามเลย
แอบเลยเพราะว่าแม่เป็นห่วงว่าโดนแฟนทำร้ายหรือเปล่า
กลัวว่าแฟนจะต่อยจนตาเขียวตาปูดเปล่ากำลังจะหยิบโทรศัพท์มาแจ้งตำรวจเลย

ใช่ค่ะแต่สุดท้ายลูกต้องรีบปรามก่อนดูแม่แม่ใจเย็น
ใจเย็นอะหนูบอกความจริงก็ได้หนูไปทำตาสองชั้นมาไหม

สวยเนี่ยเชื่อไหมนี่แม่หนูเอาถุงยาให้แม่ดูเลย

แม่ก็ยังจะยัดเยียดให้แฟนอยู่

บอกผมไม่ได้ทำอะไรครับแม่ผมไม่ได้ทำอะไร

โจบอกเคี้ยวเคี้ยวข้าวบอกโจไม่รู้เรื่อง
เอาอย่างนี้ให้ผู้หญิงคนนี้เขาเล่าดีกว่า
สรุปแล้วเรื่องราวนี้มันจบยังไงฮะ

เขาก็ไม่ขำแล้วเขาก็ใส่เลย
เข้าใจว่าเป็นโดนแฟนทำ จริงจังเลยใช่ไหมแม่ ใช่ ใช่
เขาก็หนูก็บอกไม่ได้ทำไม่ทำตาสองชั้น
เขาก็ด่าหนูอย่ามาปกป้องแฟนโดนใช่ไหมอะไรอย่างนี้
เป็นเรื่องขำเรื่องตลกค่ะไม่คิดว่าแม่จะจริงจัง
จนทำให้เกิดเป็นกระแสแบบนี้ ค่ะ

ว่าโจยังอยู่นะคะโจยังไม่ได้โดนจับไป

นี่สมมุตินะลองสมมุตินะคุณชิสา

ตัวคุณแม่ก็คือนางสาวสุมิตราแสวงสุข

โอ้โหโจอาจจะติดคุกโดยที่ไม่รู้เรื่องนะ
นั่นน่ะสิคะแต่สุดท้ายเคลียร์กันลงตัวนะคะ
สวยมา เดี๋ยวรอหน่อยแม่อีกสักอาทิตย์สอง ครับ
ทิศเข้าที่เข้าทางเองอะเออ
แม่ก็อาจจะจำลูกสาวไม่ได้เพราะสวยขึ้น
ส่วนโจเองก็คงจะแบบปลื้มใจแฟนสวยขึ้น
แต่คราวหลังแฟนจ๋าถ้าจะไปทำอะไรแล้วก็บอกแม่ไปเถอะนะ
บอกตรงเลยแม่จะได้ไม่ต้องเข้าใจโจผิด
คือเข้าใจบางทีไม่ยอมบอกผู้ใหญ่ไม่ยอมบอกคุณพ่อคุณแม่เพราะคุณ
คุณแม่เขาก็เป็นห่วงไม่อยากให้ทำกลัวลูกจะเจ็บ
เราเข้าใจนะแต่ว่าเนี่ยถ้าทำแล้วมันมีปัญหานะคะ
ก็ต้องคุยกันให้ดีนะคะ
คุณผู้ชมดูอยู่อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนช่องไปไหนนะ
เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณผู้ชมกำลังรอคอยจะตอบคำถามกับเรา
ใช่แล้วค่ะเพราะอะไรคะ
เราจะพาไปสะบัดทั่วกรุงเทพเลย
แน่นอนฮะจะพาไปที่ร้านเด็ดร้านดังย่านพรานก

วันนี้จะเป็นคำตอบว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับของรางวัลชุดใหญ่
คนห้าท่านที่ตอบไวที่สุดเพราะฉะนั้นอย่ารอช้า
ติดตามไปพร้อมกันเลยนะครับ

ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นว่ายังไงคุณชิสา
กินเกินปุ๋ยมุ้ยอะ นี่คือเมนูปูไข่นึ่งนมสดค่ะ

เมนูนี้ชื่อว่าปูไข่นึ่งนมสดนะคะคุณผู้ชมร้านนี้ตั้งอยู่ที่ถนนพรานนก
พุทธมนตรสายสี่ใต้สะพานกลับรถนะคะคือบอกเลยว่าร้านนี้ขายอาหารทะเลเป็นหลัก
เลยค่ะคัดคุณภาพดีตัวใหญ่สดเอามาทำอาหาร

บอกกันหน่อยละกันร้านนี้ชื่อว่าร้านอะไร

ร้านแม่กลองหัวปลาหม้อไฟปูไข่นึ่งนมสด

น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเด็ดมากแล้วนี่

มีปลาทอดเทียม ตัวใหญ่
น่ากินน่าทานแต่ละเมนูนี่เขาไม่ธรรมดานะ
เขายังมีเมนูเด็ดอีกมากมายหลายเมนูอย่างนี้ละกัน
ลองทานกันดูย้ำชื่อร้านอีกครั้งก็คือ
แม่กรองหัวปลาหม้อไฟปูไข่นึ่งนมสด
ถนนพระนกกรุงเทพมหานครนี่แหละ
ส่วนเมนูที่เรามาแนะนำในวันนี้ชื่อว่า
เมนูปูไข่นึ่งนมสด

แล้วตอบกันมาให้ถูกห้าท่านเท่านั้นที่ตอบถูกไวที่สุด
ทางไลน์นะ ตอบมานะ
แล้วอย่าลืมตอบให้ถูกตอบให้ไวและอย่าลืมแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ด้วย
เราจะได้โทรไปบอกว่าคุณคือผู้โชคดี
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าไม่อยากให้พลาด
เดี๋ยวจะพาไปไปปีนผาเที่ยวถ้ำ
ที่จังหวัดสาแก้วจะมันสนุกขนาดไหน
คุณจูด้งรออยู่แล้วเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด
ได้ คู่ กัดสะบัด ข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว
ใครที่คิดถึงน้องจูด้งบอกเลยว่าเขาไม่ได้ไปไหนค่ะ
แต่วันนี้เขาพาเราเข้าป่าเดินไปลอดถ้ำ
ปีนผาชมความสวยงามตามธรรมชาติ
ถ้าคุณอยากจะชมความสวยงามลุยไปพร้อมกันในช่วง

ย

เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว
และต้องบอกเลยว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากๆ
ถ้ำเพชรโพทองและถ้ำเพชรหาดทรายแก้วครับคุณผู้ชม
แต่ว่าก่อนที่เราจะขึ้นไปเราอยู่กับพี่โกแล้วนะครับ

เป็นคณะกรรมการแหล่งท่องเที่ยวนี่แหละครับ อ๋อเป็นคณะกรรมการ
ที่จะพาเราไปวันนี้คุณผู้ชม แต่ว่าเส้นทางบอกเลยว่าโอ้โหคด
ไปกันเลยครับไป ไปครับ
พี่โกครับอันนี้เราเดินมาสักพักแล้ว
แต่ผมอยากรู้ว่ากว่าจะถึงถ้ำใช้เวลาเท่าไหร่ครับพี่โก
เวลาใช้ไม่นานครับอยู่ที่ว่าสุขภาพแข็งแรงและไม่แข็งแรง
แต่ว่าระยะทางอยู่ประมาณสักสองร้อยเมตร

ลักษณะทางตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะชันนะฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วคนที่เป็นความดันโรคหัวใจไม่แข็งแรง
อันนี้ก็แนะนำว่าอย่าดีกว่าเนาะ
เส้นทางต่อไปจะเริ่มชันขึ้นแล้วฮะ

สังเกตว่าจะเริ่มมีเชือกมีอะไรแล้วครับคุณผู้ชมครับ

จากบันไดปูนเรียบๆตอนนี้ฮะ

แนะนำเลยว่าต้องก้าวอย่างระมัดระวังนะครับ
ไม่งั้นลื่นลงนี่ยาวเลยนะครับคุณผู้ชม

คือมันเป็นลักษณะยังไงนะครับ มันมาซ้อนกันอยู่

คือมันไม่ใช่หินก้อนเดียวกันคุณผู้ชมเห็นไหม
อารมณ์เหมือนแบบใครจับโปะวางกันนะจริงๆ

คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งวิวที่เราเห็นตอนนี้

นี่เป็นอำเภอสำเภารูนจังหวัดพระตะบอง

ไปอยากรู้แล้ว ครับไปเลยไปครับ

ตอนนี้เราอยู่ที่จุดโรยตัวผาคู่แล้วนะครับ

จากตรงนี้ไปถึงข้างล่างมันจะประมาณสามสิบเมตรนะครับผม
คุณผู้ชมครับตอนนี้ใส่ชุดเรียบร้อยครับ

เวลาตั้งท่าเราก็ตั้งขาห่างๆกัน

ถ้าเท้าชิดเงี้ยมันจะเซเป็นตัวข้างหลังนะครับ

ฮะเมื่อกี้เราลงมาแล้ว ต่อไปก็จะเป็นปล่องถ้ำ

อันนั้นประมาณสี่สิบห้าเมตร โอ้โหไอ้สามสิบ

สี่ห้า โอ้โห เดี๋ยวไปดูกันไปว่าจะเสียว ขนาดไหนครับครับ ไปครับ
ไปครับ คือตรงเนี้ยมันแคบมากคุณผู้ชม พอแคบแล้วทำตัวไม่ถูกฮะ
ไปแล้วพิธีกรกำลังลง คุณผู้ชมไปแล้วนะครับ
สุดยอดคุณผู้ชมครับมันมากตรงนี้มันมีความมืดและแบบท้าทายมากๆครับคุณผู้ชมครับ
มีความลื่นมันมีความ control ยากอยู่ฮะ โอ้โหคุณผู้ชมครับวันนี้ตื่นเต้นและก็เสียวมากๆเลย
ถ้าใครอยากจะมาติดต่อพี่โกยังไงฮะ ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ครับ
หรือไม่ก็ติดต่อทางผ่านทางเทศบาล ตำบลคลองหาดก็ได้ครับ อ่า
วันนี้ยังไงก็ขอบคุณพี่โกมากนะ ครับครับ

มันเป็นการเที่ยวผจญภัยที่ต้องใจกล้าด้วยนะ

โรยตัวลงมา สุดยอดเลยยังไงรอติดตามดูนะพรุ่งนี้เขาจะพาเราไปเที่ยวไหนคะ

ทำไมร้านสระผมร้านนี้
ลูกค้าถึงไม่ขออยู่ด้วยแล้ว

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
โอ้คุณชนะปลื้มใจคุณผู้ชมส่งไลน์มาเยอะมากเลยนะ

ร้านหนึ่งเขากำลังสระผมให้ลูกค้า
ไปดูกันหน่อยว่าสระผมยังไง
ให้ลูกค้าที่มาจดจำไปจนวันตายเลยครับ

คนนี้โอ้ยเพื่อนเพื่อนรอด้วย อย่าปล่อยผมไปผมยังไม่อยากตาย
โอ๊ยทำไมสระผมโหดขนาดนี้อะ

โบบะโบบะคอย่นหมดแล้ว ตบทั้งนวดทั้งเกา สุดไปเลย
อย่างนี้ละกันเขาบอกว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปในต่างประเทศนะ
ก็ทำขำทำเล่นแหละคงไม่ได้สระอย่างนี้จริงหรอก

สระอย่างนี้จริงนะโอ้โหผมว่าสมองเสื่อมหมดแล้วนะ

วันนี้ชื่นอกชื่นใจนะคะมีคนส่งเข้ามามากมาย
เพราะฉะนั้นเราจะตอบแทนด้วยของรางวัลใครโชคดีบ้างไปดูเลย
คุณผู้โชคดีขึ้นแล้วนะครับที่ส่งข้อความไลน์มาตอบกันมา
และถูกต้องแล้วก็เร็วที่สุดห้าท่านนะครับ
มีคุณหนุ่มอันนะคะคุณปุ้มมหาสารคามคุณจอยคุณเกเกษมสิริ
ถ้าอ่านผิดขออภัยและคุณเคพีนะคะ
ยังไงติดต่อมาทางอินบล็อกของแฟนเพจไทยรัฐทีวีนะคะ ครับผม
รับไปเลยของรางวัลจากไทยรัฐทีวีครบเซตเลยค่ะ

พร้อมทั้งจะมีภาพน่ารักน้องแมวมาร์คหน้าให้ชมกันปิดท้ายรายการด้วยค่ะ
รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐนะครับต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว
อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง